คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ
เพราะว่าเสือโครงโดนล่าถลกหนังออกมาเลยนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตามแหละครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานไปแจ้งตำรวจ
ให้ตามจับกลุ่มพรานป่าเหล่านี้ที่กระทำการอันอุกอาจนะครับ
แล้วเรามีความคืบหน้ากรณีนี้ให้ฟังด้วยนะครับเพราะว่า
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่จริงเสือโครงเป็นสัตว์ป่าที่แทบจะไม่เหลือแล้วในป่าบ้านเรา
เพิ่มมาจากปีหกสามนะคือเพิ่มมายี่สิบตัวอันนี้

กว่าจะไปตั้งกล้องกว่าจะส่องกว่าจะเจอมันแต่ละตัวแต่ละตัวคุณ
แต่ท้ายที่สุดถูกพรานป่าล่าถลกหนังตากแห้งแบบนี้
กลายเป็นภาพที่น่าสลดแล้วก็เจ้าหน้าที่บอก
โอ้โหน้ำตาตกในตอนที่ไปเจอภาพแบบนี้นะครับ
ทีนี้ครับทางด้านผู้มนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ
นายสมปองทองศรีเข้มนะฮะเปิดเผยบอกว่า
เสือโครงทั้งสองตัวเป็นลูกเสืออายุ หนึ่งถึงสอง ปี
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม
ตอนนี้ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านเสือมาเก็บข้อมูลโดยละเอียดนะครับ
เพื่อใช้ในการตรวจสอบกับฐานข้อมูล
เนื่องจากหนังเสือถูกย่างและทำให้หดตัว
ทางสำนักต้องการทราบว่าเสือสองตัว
อยู่ในฐานข้อมูลของประเทศไทยหรือไม่
หรือเป็นเสือจากฝั่งเมียนมา
เพราะห่างกันเพียงแค่ สามถึงสี่ กิโลเมตรนั่นเองนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะตอนเที่ยงครึ่งครับ
ตำรวจสามารถคุมตัวผู้ต้องหาจำนวนสี่คนนะฮะ

ให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนในครั้งแรกนะครับ
ก็คุมตัวแล้วฮะมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพทองผาภูมิ
สำหรับผู้ต้องหาทั้งสี่คนประกอบด้วย

พูดมาถึงตรงนี้แล้วจับกลุ่มได้แล้ว

โอ้โหคนพวกนี้เป็นขบวนการล่าสัตว์ป่าหรือเปล่า
มีใบสั่งมีใบออเดอร์จากใครมาบ้างหรือเปล่านะฮะ
เบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาให้การบอกแบบนี้

วัวของชาวบ้านแล้วก็วัวของพวกเขา
ถูกเสือโครงมากินแล้วก็กัดตายไปร่วมยี่สิบตัว

จึงนำซากวัวที่ถูกเสือกัดตายนี่แหละ

แล้วก็ใช้ปืนยิงเสือ
ซึ่งปืนนั้นนะครับก็ได้ยืมมาจากเจ้าหน้าที่อปพรนั่นเองฮะ
ที่พวกผมยิงก็ไม่ใช่ว่ายิงเพื่อเอนี้นะครับ
ไม่ใช่ยิงเพื่อจะ ที่ในเขามันบอกว่าใน ไปขายไปอะไรไม่ใช่
คือพวกผมเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ในพรานครับ
ในหมู่บ้านปิล็อกกี้เนี่ยวัวที่เราเลี้ยงรวมกันแล้ว
หลายร้อยไหม หลายร้อย ไล่ร้อยครับ
นี่สาเหตุที่เรายิงก็เพราะว่าเสือ
การยิงป้องกันเพื่อป้องกันทรัพย์สินของเราเอง
ไม่ใช่ว่ายิงเพื่อเจตนาจะฆ่าจะขาย
เราไม่ได้เป็นนายพรานที่จะค้าขายพวกนี้อยู่แล้วครับ

ก็ที่เราแรกคือ เรายิงไปแล้วมันมันถ้าเราทิ้งไปมันก็ศูนย์เปล่าใช่ไหม
เราก็กินได้เราก็กินไม่ใช่ว่าเพื่อจะขาย
กับในทุนอะไรไม่มีไม่มีเจตนาตรงนี้เลย
คือคำให้การของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะ
เขาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับเสือที่มากินวัวของพวกเขา
ก็เลยต้องจัดการแบบนี้นะครับไม่ได้เอาไปขายให้กลุ่มทุน
หรือว่ามีใบออเดอร์หรือมีใบสั่งนี่เขาให้การมาแบบนี้
แต่อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสอบเข้มเลย

ส่วนเรื่องของการสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของมีคนโทรศัพท์เข้ามา
ขอปืนซึ่งบอกว่าปืนนั้นเป็นปืนของเจ้าหน้าที่อปพร.
ซึ่งตอนแรกที่นำเสนอข่าวไปคนก็ไปโยงฮะ
ว่าเป็นเจ้าหน้าที่อพรหรือเปล่า
ที่มีการสั่งการหรือว่าออเดอร์ซากเสืออะไรเหล่านี้นะฮะ
เรื่องนี้เองนะครับทางด้านของนายเจริญใจชน
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ

จำเป็นที่จะต้องมีการสืบสวน
แล้วก็ดูว่าเป็นขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือไม่
ด้านพนักงานสอบสวนสพปีเลาะได้แจ้งข้อหาผู้กระทำความผิด
ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ
ร่วมกันเก็บหาของป่าอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่า
สงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยังมีพรบอุทยานแห่งชาตินะครับ
ร่วมกันกระทำให้เกิดอันตรายแก่สัตว์
ร่วมกันเข้าไปดำเนินการเพื่อหาประโยชน์นะครับ
รวมถึงร่วมกันจับสัตว์ป่าฐานยิงปืนหรือทำให้เกิดระเบิดนะครับ
แล้วก็ยังมีพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าด้วย
ฐานห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง
ซึ่งสัตว์ป่าสงวนคุ้มครองหรือซากสัตว์ป่า
ตอนแรกคนได้ยินคดีนี้นะคุณนะ

ใช่คือเสือดำเพิ่งจะตัดสินไปเองนะ นะฮะ

คดีล่าเสือดำคราวนี้เป็นคดีล่าเสือโครงหรือเปล่านะ
แต่ก็ต้องให้ตำรวจสอบปากคำเข้มข้นนะฮะ